หลังจากที่ได้หยุดพักในวันหยุดยาวในช่วงวันแม่
ท่ามกลางสภาพอากาศเย็นสบายท้องฟ้าอึมครึมพรุ่งนี้
ต้องกลับมาทำงานแล้วนะครับและแน่นอนครับ
ต้องกลับมาเจอกับสถานการณ์ฟ้าฝนกันอีกครั้งหนึ่ง
มาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะไปตกจุดไหนมากเป็นพิเศษ
นี่คือสถานการณ์ฝนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะพบว่าสถานการณ์ฝนส่วนใหญ่ที่ตกเยอะ
จะไปอยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ
และที่สำคัญครับหลังจากนี้สิ่งที่น่าจับตามองก็คือ
ก่อตัวของพายุในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
ถ้าหากดูตรงนี้เนี่ยนะครับมีสองลูกที่เป็นตัวเป็นตนของพายุแล้วนะครับ
มีทิศทางขึ้นไปบริเวณทางประเทศจีนฝั่งตะวันออกนะครับ
แต่ว่าใกล้เมืองไหนของเราเองมีตรงนี้นะครับเป็นดีเปรชั่น
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีการพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งในจีน
แล้วก็มีการวกลงมาบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม

ที่จะทำให้สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราเพิ่มมากขึ้น
และแน่นอนนะครับในทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกมีพายุเยอะแบบนี้
เหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงนะครับ
สังเกตว่าสีชมพูสีบันเย็นคือคลื่นที่มีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ประชิดติดกับชายฝั่งอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถ้าหากเราไปดูเรื่อยก็จะพบว่าวันนี้ไปจนถึงวันที่
ก็ยังคงมีการเคลื่อนตัวของคลื่นที่มีความสูงเข้ามาประชิดตามแนวชายฝั่ง
ส่วนนี้ครับเป็นสถานการณ์ฝนนะครับสีชมพู
คุณผู้ชมสังเกตดีจะสังเกตว่ามีการเหนียวนำเอามรสุม
แล้วก็ความชื้นจากบริเวณทะเลฝั่งอันดามันเข้ามา
กันตัวกลายเป็นฝนตกในเมืองไทยของเราก็ตกปกคลุมตอนบนจนถึงตอนกลางค่อนข้างเยอะทีเดียว
นี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับสองวันหลังจากนี้
คาดการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมดูสีชมพูดีคือบริเวณที่มีฝนเยอะกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ที่ต้องระวังหน่อยก็คือภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ที่จะมีปริมาณฝนตกสะสมค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงสิบวันหลังจากนี้

ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนทิศทางของ

เบี่ยงขึ้นไปด้านบนแทนนะครับ

ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ

กระแสลมดังกล่าวจะมีการทอดตัวต่ำลงมา

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนเจ็ดวัน
จะพบว่าในวันสองวันนี้ก็จะมีฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

ถึงสุดสัปดาห์ก็อยู่ที่ประมาณ๑หกสิบของพื้นที่นะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในพื้นที่ประเทศไทย